ข่าวใส่ไข่สดใหม่ให้เยอะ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

สโมสรออกแถลงการณ์ละยืนยันว่าไม่ไม่ได้มาทัวร์เมืองไทยละไม่มาเมืองไทยนัดแรกของ pre-season ที่จะอุ่นเครื่องส่วนนัดอื่นๆก็ไม่แน่ใจจะไปหรือเปล่าเพราะว่า สโมสรเขาให้เหตุผลว่า เหตุผลทางครอบครัวเหตุผลทางครอบครัวของโรนัลโดแล้วพี่อุ๋ยเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์คะจากที่ที่สโมสรแถลง คือคือแฟนผีอะแฟนปีศาจแดงอะคิดว่าเขาน่าจะมีเหตุผลเรื่องอยากจะย้ายทีมมากกว่า อ๋อ เขาก็เลยไม่มา เพราะฉะนั้นเขาบอกบัตรน่ะ ราคาตกพรวดเลยจริงไหมฮะ ใช่ประมาณ โอ้ก็วันนี้ โอ้ไม่ต้องตก

ต่างชาติถูก ต้องไหมแล้วปรากฏชาวต่างชาติอะก็ มันมันไม่ได้ซื้อกันเยอะ ก็เลยเอามาให้พิมรี่พายไลฟ์ขายหรือพิมรี่พายก็ตอนนั้นที่เป็นข่าวว่านางไปตัดตัดล็อตมาขายหรืออะไรเงี้ยเขาบอกถึงเวลาโอนจริงๆมีแค่สี่สิบคนโอนอะ อืมอืม แต่ตอนที่นั้นเขากด F กด F กัน นะอันนั้นยอดเยอะนะตอนไลฟ์นะอ๋อเหรอ แต่แต่ โอนจริงแค่ สี่สิบเหรอ อืมกด F ไปเยอะเกือบหมด อืม ตอนจ่าย ตอนสี่สิบ สี่สิบเขาบอกมี สิบสิบใบหรืออะไรอย่างเงี้ยมีคนเข้าเมาส์มอยกันแต่รอยพิมพ์ออกมาพูด อืม โอ้ไม่ยาก แล้วเสื้อตัวนี้มันหายากไหมพี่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

คุณอาจจะแบบรายการคุณอาจจะไม่ค่อยมีคำพูดมนุษยูย้าย

ช่วงบ่ายของอังกฤษอังกฤษประกาศว่านายกรัฐมนตรีออก

สองอดีตนายกญี่ปุ่นถูกรอบสังหาร

คือคือหลายคนได้ยินข่าวแล้วบอกไม่น่าเชื่อ

เพราะญี่ปุ่นเป็นประเทศที่แบบแทบจะปลอดอาชญากรรม
โดยเฉพาะเรื่องปืนเนี่ยเขาแบบเข้มงวดมากนะ ค่ะ

อดีตนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่นนะ
เพิ่งลาออกไปเมื่อ

ช่วยผู้สมัครของพักเสรีประชาธิปไตย

มันจะมีเสียงนะเราได้ยินเสียงหรือเปล่า ไม่เห็น

ไปช่วยผู้สมัครของพรรคเสรีประชาธิปไตย

โอ้โห

จะได้ยินเสียงปืนชัดมากอะ
แล้วมีควันด้วยอะ

ในประวัติศาสตร์ญี่ปุ่นเลยนะฮะจริงๆแล้ว แล้วก็ลาออกเมื่อปีหกสามเพราะมีปัญหาสุขภาพ
แต่ก็ยังเนี่ยฮะไปช่วยผู้สมัครของเขาจะเลือกตั้งวุฒิสภากันวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะ
ถูกยิงสองนัดกระสุนเนี่ยเข้าคอด้านขวา กับหน้าอกด้านซ้าย
แล้วก็จับคนร้ายไว้ได้ ใช่ ตรงนี้เป็นถนนนะฮะที่เมืองนาราทางตะวันตกของญี่ปุ่นนะฮะ
คือคนร้ายเนี่ยมายืนอยู่ด้านหลัง ยืนอยู่ด้านหลัง
แล้วพอยิงเข้าไปก็เนี่ยฮะก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลกัน
ทีแรกข่าวตลอดทั้งวันเนี่ย ทางญี่ปุ่นสำนักข่าวต่างๆเขาจะใช้คำว่า
ไร้สัญญาณชีพ เพื่อรอให้มีความชัดเจนทางด้านการแพทย์ก่อน
สุดท้ายเมื่อช่วงเย็นเนี่ยเขาก็คอนเฟิร์มยืนยันแล้วว่าถึงแก่อศัลยกรรม อายุ หกสิบเจ็ด ปี
หกสิบเจ็ดปีฮะ อายุหกสิบเจ็ดปี

ก็คนรู้จักท่านเยอะเลยล่ะ
แบบเหมือนสนิทกับประชาชนมากอย่างนี้ค่ะ
เป็นนายกสมัยแรกนี่ปีสองห้า

ตอนนั้นเป็นได้สักปีนึงมั้ง

ก็คือประมาณสักเขาบอกตอนนั้นประวัติศาสตร์

เริ่มจากประวัติเป็นประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่นเลยว่า

เป็นนายกรัฐมนตรีที่อยู่ในตำแหน่งยาวนานที่สุด

เป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่สองและสามในปีสองพันสิบสองถึงสองพันยี่สิบอะพี่

แล้วก็มาลาออกเมื่อช่วงปีหกสาม

แต่ก็เนี่ยวันนี้ไปช่วยหาเสียง
ช่วยผู้สมัครของพรรคเสรีประชาธิปไตยเนี่ย

สมาชิกวุฒิสภาถูกคนร้ายยิง

เขาก็ยังไม่ได้บอกมูลเหตุจูงใจชัดเจนออกมา

คนร้ายเนี่ยบอกว่าตั้งใจจะมายิง

แต่คนคือแม้ว่าจะอยู่

มีกำลังเจ้าหน้าที่ที่คอยอารักขาดูแลความปลอดภัยอะ
แต่ว่าเหมือนกับประชาชนก็สามารถเดินมาฟังได้

ใช่ก็ไม่มีใครคาดคิดนะ ว่า

ซึ่งดูการหาเสียงของประเทศญี่ปุ่น

มีแค่ลำโพงตัวเดียวในการหาเสียง

คำว่าอารักของอารักษามันอาจจะน้อยน้อย

ซึ่งวันนี้คนก็เลยกลับมาถามนายกไทย

เขาไปถามบิ๊กตู่เมื่อเช้าบิ๊กตู่เขาไม่ตอบคำถามสื่อมา
เขาบอกเขาเจ็บคอนะฮะเขาก็เจ็บคอ

นายกประยุทธ์นายกพอรู้เหตุการณ์
ที่เขาเกิดการรอบยิงอดีตนายกของญี่ปุ่นหรือยัง

ในส่วนของนายกเองจะต้องเพิ่มความเข้มข้น

นายกตอบว่าก็ต้องเข้มข้นอยู่แล้วล่ะ

ที่เป็นห่วง นายกก็บอกอย่างนั้น

ตอนเย็นท่านคงทราบข่าวแล้วล่ะว่าท่านถึงแก่ศัลยกรรมแล้ว

คือญี่ปุ่นเนี่ยเชื่อไหมครับว่า

แล้วก็ตกตะลึงเพราะว่าไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์

อดีตผู้นำขึ้นกลางเมือง

เขาควบคุมเข้มงวดเรื่องอาวุธปืนมากนะมัน

คนที่จะมีอาวุธปืนในครอบครองได้อะ

เขาต้องสอบแบบเหมือนกับเราไปสอบใบขับขี่นะ

สอบปฏิบัติก็คือไปดูว่าคุณเนี่ยใช้ปืนเนี่ย

คุณต้องสอบปฏิบัติได้แล้วแม่นยำขนาด

ตัวเองประวัติการใช้ยาเสพติด

คุณถึงจะมาขอใช้ปืน

ญี่ปุ่นมีคนเสียชีวิตจากเหตุอาวุธปืนนะ

ญี่ปุ่นประชากรญี่ปุ่นร้อยยี่สิบกว่าล้านมั้ง
ขออนุญาตแล้วได้ใบอนุญาตเรื่องการใช้อาวุธปืน

คนนี้เขาใช้ปืนไทยประดิษฐ์นะไม่ใช่ขออภัยไม่ใช่ไทยประดิษฐ์ ปืนประดิษฐ์เอง ปืนประดิษฐ์

โอ้แล้วเข้าเข้าคอด้านขวา
ก็อย่างที่เขาบอกว่าเขาตั้งใจอะ คนที่ยิงตั้งใจก็เล็ง
แต่มูลเหตุก็ต้องรอฟังว่า
มันจะมีมูลเหตุอะไรในการในการตั้งใจอะไรประมาณนี้ ครับ นั่นแหละฮะ ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วกันเมื่อกี้บอกให้มันนำไปอยู่ไทยรัฐนิวโชว์ให้เขาอยู่ของเขาอย่างนั้นเนี่ยฮะอย่าเอาเลยเราไปทำให้รายการเขาปวดเลยอยู่แค่ข่าวใส่ไข่นี่แหละ พี่วันนี้ที่เขาบอกว่ายอดผู้ติดเชื้อโควิดจริงๆเนี่ยถ้าสมมติเราอ่านข่าวทั่วไปเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสักเมื่อวาน สี่พัน กว่า หลักพัน
พันกว่าแต่วันนี้ถึงขนาดว่ารัฐมนตรีช่วยเนี่ยนะฮะคุณหมอตีคุณสาธิตคุณสาธิตตุเตชะ
รัฐมนตรีว่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาออกมาตอบแล้วบอกว่าเอาละเอาพูดจริงๆนะ
ในแต่ละวันเนี่ยทะลุไปสองหมื่นถึงสามหมื่นแล้ว แต่ไม่ได้เข้าระบบ เหรอ
แต่ตอนนั้นที่คุณหมอจากเขาบอกว่าโอเคล่ะเขาใช้หลักตักกะในการแบบสิริราช
เพราะสิริราชตามโรงพยาบาลต่างเนี่ยมันเริ่มเต็มแล้วถูกต้องไหมฮะแม้กระทั่งแบบว่าใครที่ไม่เป็นอะไรหนักเขาจะส่งกลับบ้านแล้วด้วยซ้ำไป
เขาว่าอย่างนั้นถึงขนาดที่ว่าโอเคละเดือนนี้มีวันหยุดยาวเยอะ
นายกถึงกันอยากกำชับเลยเหมือนกันว่าเฮ้ยไอ้ช่วงวันหยุดยาวเนี่ยช่วยดูกันหน่อยไหม
อย่างแรกวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นอย่างที่เราบอกว่าจะดูสอบคอ
วันนี้สบคเขาจะประชุมออกมาว่ายังไงอย่างแรกเลยเนี่ยประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินทั่วราชอาณาจักรนะฮะ
หมายถึงว่าตอนแรกก็ลุ้นกันว่าอ้าวเหมือนกับหลายคนก็เรียกร้องว่าเฮ้ย
เมื่อมันผ่อนปลนกันอย่างหลายอย่างแล้วเนี่ยสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยยกเลิกไหม
อันนี้ขยายเวลาต่อไปอีก ขยายเวลาต่อไปถึงอีกสองเดือนก็คือ
ประมาณสักหนึ่งสิงหาคมถึงสามสิบกันยายน นะครับโดยนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าการขยายเวลาดังกล่าวเขาบอกอ้าวคนบอกไอ้การต่อพรกฉุกเฉินเนี่ย ไหนบอกจะ คลายล็อก มันจำเป็น

รักษาชีวิตประชาชนส่วนเรื่องอื่นเนี่ยไม่ได้มีวัตถุประสงค์
สำหรับพรกรฉุกเฉินเนี่ยเขาก็บอกเขายึดแนวปฏิบัติมาโดยตลอด
ขอให้ทุกคนทราบว่าไม่ได้มีส่วนในการที่จะไปจำกัดสิทธิของมนุษย์

แล้วก็แน่นอนไม่มีการจำกัดสิทธิเสรีภาพของใครก็แล้วแต่
ณตอนนี้เขาก็ค่อนข้างจะยืนยันมาชัดเจนที่
จริงแล้วโควิดครั้งนี้คอรมอลไปกันเยอะนะฮะ

ถ้าสมมุติเราไล่หัวหน้าพัก หัวหน้าพักไปหมดแล้วนะ

คุณอะไรนะรัฐมนตรีอุตสาหกรรม

วันนี้แม้กระทั่งโฆษกรัฐบาลก็ติดไปแล้ว

ในขณะเดียวกันวันนี้รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการและมาตรฐานคุณภาพปฏิบัติหน้าที่
ผู้อำนวยการและผู้จัดการโรงเรียนกรุงเทพคิสเตียนครับ

เขาชี้แจงเมื่อวานที่บอกโอ้โหกรุงเทพคริสเตียนเนี่ย

ค่ะ นาดิเรกค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็คือรัฐมนตรีที่ติอีกท่านหนึ่งที่นามสกุลเดียวกับคุณธนทร

วันนี้ทางกรุงเทพคริสเตียนเขาก็ออกมาพูดอย่างชัดเจนว่า

ตัวเลขติดเชื้อสะสมตั้งแต่เปิดภาคเรียนที่หนึ่ง พอเปิดมาแล้วสะสมมาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเรากลับมาไล่เรียงให้ฟังฮะ
อีกสักนิดนึงนะฮะเมื่อกี้เราพูดกันไม่จบเราไปครบตรงชาติก่อน
เมื่อวานเนี้ยข่าวกระพือหมดเลย คือตอนเนี้ยโรงเรียนหลายโรงเรียนอะ
ต้องปิด สัปดาห์หน้านี่เขาคือสัปดาห์หน้าจะหยุดยาวสามวันอยู่แล้ว
ใช่ไหมฮะมีพุธพฤหัสที่เป็นวันหยุดราชการ
แล้ววันศุกร์ให้หยุดพิเศษเพิ่ม เขาก็เลยใช้โอกาสตรงเนี้ย
วันจันทร์กับอังคารหลายโรงเรียนก็ให้เรียนออนไลน์ไปเลย
อืมบางโรงเรียนที่เขาระบบออนไลน์ตอนนั้นเคยเซ็ตไว้แล้วก็เปิด
กลับมาที่เป็นออนไซต์อีกครั้งก็อาจจะอะงั้นก็ให้หยุดยาวไปเลยดีกว่า
ถ้าเกิดออนไลน์สองวันไม่ต้องเพื่อที่ที่จะได้มีการที่จะได้แบบ
ทำความสะอาดหรือจัดการเรื่องของหรือให้เด็กได้อยู่บ้านบ้าง
ก็คืออาทิตย์หนึ่งสำหรับเด็กก็น่าจะหายแล้ว ก็นับเสาร์อาทิตย์ด้วย
วันกับสิบวันอะ หายอะ แต่ แต่ที่เป็นข่าวแรงที่สุดก็คือ
กรุงเทพคริสเตียนใช่ไหมเมื่อวานข่าวบอก

วันนี้เขาถึงต้องออกมาบอกว่าครูที่ติดเชื้อเนี่ย
แล้วก็ผู้ที่ติดเชื้ออยู่ในระหว่างการรักษาตัวเนี่ย
โรงเรียนจึงต้องออกมาชี้แจงทำความเข้าใจใหม่นะครับ
เพราะตอนนี้ข่าวออกไปปุ๊บแล้วทุกคนตกออกตกใจหมดเลย
ว่าหนึ่งกรุงเทพคริสเตียนเนี่ยอยู่กลางเมืองด้วยถูกต้องไหม
แล้วก็ไปโรงเรียนที่แบบว่าเฮ้ยทำไมขนาดไปโรงเรียน

ทำไมติดขนาดนี้เขาบอกว่าตอนนี้มันเกิดความกังวลในกลุ่มบุคคล
โดยมาตรการของโรงเรียนเราต้องการใช้วันหยุดของรัฐบาลเนี่ย
ให้เกิดประโยชน์และเป็นการตัดวงจรโควิดอย่างที่เมื่อกี้คุณพูด อ่า
ว่าเขาตัดวงจรโควิดเลยเลยปรับการเรียนในรูปแบบออนไลน์
คือ สิบเอ็ด สิบสอง กรกฎาคม แล้วก็จะกลับมาจัดการเรียนการสอนนะฮะออนไซต์
ในรูปแบบปกติเนี่ยยี่สิบกรกฎาคม

หากพบนักเรียนที่ติดเชื้อเนี่ยให้ปิดเฉพาะชั้นเรียนครับ
เขาจะใช้ใช้สมมุติเจอเด็กเด็กเด็กห้องเนี้ย
ไม่ปิดทั้งเรียนแล้วก็จะปิดเฉพาะชั้นเรียน
โรงเรียนก็สามารถประเมินสถานการณ์ได้เอง

เขาบอกอีกไม่นานเราจะคนที่เป็นก็คือใส่หน้ากากออกมาได้นะ

แต่ด้วยด้วยตัวเองเป็นอะนะพี่
มันจะมีมันมันจะมีไข้ใช่ไหม
แต่เราไม่รู้ว่าเด็กนะแต่เราสี่สิบกว่า
มันจะมีแบบว่าไข้แล้วแบบว่ามันจะสลบ
ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงอยู่สามวัน
แต่ไอ้สองขีดเนี่ยมันอาจจะอยู่สักอาทิตย์นึง

ซึ่งตอนนี้เราเราจะต้องรอจนเหลือขีดเดียวก่อน

ต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาหรือเปล่า
ซึ่งมาตรการของเรียนเนี่ยผู้ปกครองทุกคนก็มีความพอใจนะฮะ

ลูกหลานวันนี้คือพ่อแม่ทุกคนอยากให้ลูกหลานกลับมาเรียนหนังสือ
ใช่คือผมว่าสองปีที่ผ่านมาที่เราต้องออนไลน์ตลอดเนี่ย อืม
คือส่วนหนึ่งเนี่ยเด็กขาดพัฒนาการนะ

เพราะในช่วงสองปีที่เขาไม่ได้เจอเพื่อน
ไม่ได้พูดคุยไม่ได้มีการ เล่นกีฬา
หรือเจอการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าในห้องเรียนในโรงเรียน
อยู่กับเพื่อนคือสองปีอยู่บ้านเนี่ยก็เจอกันอยู่แค่ในครอบครัว
พัฒนาการของของการเรียนรู้ของเด็กในวัยเติบโตมันหายไปนะ
แต่สิ่งหนึ่งเด็กกลับกลายเป็นแบบว่าอยู่กับปกติ
ตอนแรกเนี่ยมันจะต้องมีการคำว่าเราต้องหยุดกับโซเชียลบ้างหยุดกับโทร
กลายเป็นเด็กกระหมกมุ่นอยู่กับโซเชียลเยอะขึ้น
แล้วก็บอกว่าเด็กต่อไปเนี่ยสังคมของพวกเรายังมีโอกาสออกมาเจอหน้าเจอตา
ออกมากินข้าวกินปลาออกไปเที่ยวบ้านเพื่อนถูกต้องไหม
เขาบอกไม่แล้วเด็กในช่วงโควิดเนี่ยในสิ่งที่มันเปลี่ยนสังคมเด็กคือ
เด็กอยู่กับตัวเองเด็กอยู่กับโซเชียลเด็กอยู่กับออนไลน์
ก็ขนาดเรียนเขาก็เรียนกับ ออนไลน์
มันอยู่กับมือถืออยู่อะไรตลอดอะสองปีเราจะโอ้โหเราจะให้เด็กอยู่
แล้วก็พูดถึงฝ่ายผู้ปกครองอีก
ผู้ปกครองบางคนเนี่ยเขาต้องทำงาน
แล้วก็ต้องติดยากอะค่ะดูแลลูกก็ยาก
ต้องแบบหาคนดูแลด้วย
หรือบางบ้านเนี่ยต้องขังลูกทิ้งไว้ในบ้านนะ
คือเยอะต้องปิดไว้แล้วก็

คือเด็กโตแล้วล่ะรู้เรื่องไม่ไปไหนหรอกอะไรอย่างนี้

แต่นี้พอพ่อแม่ต้องออกไปแล้วลูกไปไหนไม่ได้

อย่างที่คุณอุ๋ยบอกว่าพัฒนาการทางสังคมก็จะมีปัญหาด้วย
คือถามว่าให้ลูกไปโรงเรียนเหมือนเดิมเนี่ย

แต่ถ้าให้เลือกค่ะระหว่างเอ่อ
แต่ว่าตอนนี้ผมว่าวัคซีนมันเขาได้รับกัน
ซึ่งวันนี้เขาเรียกเขาเรียกให้ไปฉีดเข็มหกกันแล้วไง

อย่างที่บางซื่อเนี่ยแองจี้เตรียมไปฉีดเข็มหก
อย่างฉันเพิ่งหายมายังไม่ต้องฉีดเนอะ

แต่เขาบอกถ้าเกิดเป็นสายพันธุ์ใหม่มันก็เสี่ยงติดใหม่ได้นะ

คือผมว่าถ้าเกิดว่าจะเอาแบบมาตรฐานนะ
ก็คือสักประมาณสี่เดือนห้าเดือนเนี่ย

เพราะว่าถ้าจะเอาเป๊ะจริงอะ

คุณถึงจะรู้ว่าคุณฉีดวัคซีนไปแล้ว

หรือคุณติดโควิดแล้วแล้วคุณมีภูมิขึ้นเท่าไหร่
ซึ่งไอ้ภูมิเนี้ยมันจะมีค่าคำนวณในการคำนวณว่า

แต่เราไปตรวจภูมิมันต้องเสียตังค์ไง

แต่แหมคนประชาชนโดยทั่วไป

ถามว่าวันนี้มันจะต้องตรวจสามวันห้าวันครั้งอะ
เท่ากับให้มันเหลือห้าสิบบาทเดือนนึงอะ

บางบ้านยิ่งสมาชิกเยอะเนอะ

เดือนอะดูว่าเราฉีดแล้วสี่เดือนแล้ว

แต่ระหว่างนี้ก็ปฏิวัติตัวเองเรื่องอาหารการกิน

อัน ไหนที่แบบว่ากินแล้วอร่อยแต่ไม่มีประโยชน์ครับ
เอาไว้ก่อนเลือกอะไรที่เราก็รู้แหละเนาะ
ผลไม้วิตามินออกกำลัง

ดื่มน้ำดื่มน้ำที่แบบไม่มีประโยชน์

ช่วยจากภายนอกแล้วเนี่ยต้องช่วยจากตัวเองด้วย

เรื่องไหนฮะ เกี่ยวกับดาบตำรวจเนี่ย

เป็นลักษณะแบบไปล่อจับนะ

รถตำรวจท่องเที่ยวอันนี้รถตำรวจของจริงนะ
อืมอ่าแต่คนข้างในจริงไหมจริงด้วยตำรวจตรงข้างในก็จริงจริงด้วย
มากันสองคนฮะทีแรกไม่ยอมจอดต้องยิงล้อ
แล้วคันสีทองเนี่ยถอยหลังไปอีก ก็ต้องไปล้อมจับกันอีก

ฟังเสียงกันสักนิดนึงฮะ

เป็นลานจอดรถของห้างแห่งหนึ่งที่บางใหญ่นนทบุรี
มีชาวบ้านเนี่ยเขาไปร้องทางกรมการปกครอง
นี่เขาก็มากับตำรวจด้วยของสพบังใหญ่นนทบุรี
บอกว่ามีคนไปเรียกเก็บค่าคุ้มครอง
เก็บสวย ของเทคผับสถานบันเทิงสถานบริการต่างๆ

อันนี้นี่ที่ถูกจับได้แล้วก็มีอีกคนหนึ่ง
จะให้เราดูแล ตัวแรกเข้าเสียก่อน ห้าพัน บาท
ขยายมาถึงนนทบุรีแต่เมื่อวานเนี่ยก็เลยไปล่อซื้อจับกลุ่มได้ที่บางใหญ่นนทบุรี
ก็คืออย่างที่บอกค่าแรกเข้าเนี่ยห้าพันแล้วแต่ละเดือนก็จะมีสามถึงสี่
มาเก็บอีกสามถึงสี่พันถ้าไม่ให้จะถูกจับแล้วถูกสั่งปิดร้านด้วย
คือหลายคนเขาก็เขาก็กลัวใช่ไหมเขาก็ เขาก็เข้าใจ เขาอยากค้าขาย
เมื่อวานเนี่ยมีอยู่พอเขาไปแจ้งแจ้งเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็เลยจัดการในการที่จะ ล่อให้มา มารับเงิน
โดยโดยทางทางเจ้าของร้านเนี่ยเขาอยู่แถวนี้เขาบอก มามารับเงินเดี๋ยวจ่ายให้แสนหนึ่ง
มาถึงในร้านเหมือนกับรู้แก้วหรืออาจจะเห็นท่าไม่ค่อยดี
ไม่ยอมรับในร้านหรืออาจจะกลัวมีกล้องวงจรปิดอะไรก็ไม่รู้ บอกอ่าเดินไปลานจอ
รถแล้วกันเดี๋ยวไปเอาเงินตรงลานจอดรถ พอลานจอดรถปุ๊บ เอาเงินให้
เจ้าหน้าที่ก็พยายามวิ่งเข้ามาเพื่อจะคุมตัว
ก็วิ่งขึ้นรถวิ่งขึ้นรถแล้วก็ขับรถหนี

รถตำรวจก็รถตำรวจจริงตำรวจก็ตำรวจจริง
หรือว่าจะปลอมหมดแล้วรถตำรวจยังปลอมเสมือนเลย ยังคิดว่าปลอมหรือเปล่า
ตกลงเป็นตำรวจจริงตำรวจท่องเที่ยวแล้วก็เอารถตำรวจท่องเที่ยวเนี่ยมาใช้
ดาบตำรวจภูวเมษนะชื่อดาบตำรวจภูวเมษนะฮะ
นามสกุลฮีรันวงวราดลเป็นผบหมู่ของตำรวจท่องเที่ยว อืมโอ้โหตำแหน่งก็ไม่ได้เล็กๆเนาะ
เมื่อก่อนเคยอยู่พัทยา แล้วถูกย้ายเข้ามากรุงเทพ มากรุงเทพ
ไม่แน่ใจว่ามีปัญหาอะไรที่พัทยานะแล้วถูกย้ายมาที่ส่วนกลาง
มาเป็นมามาอยู่ในส่วนกองงานธุรการก่อนนะฮะแล้วตำรวจท่องเที่ยววันนี้
เขาชี้แจงเนี่ยเขาบอกว่ามันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบตำรวจท่องเที่ยวติดโควิดกันใช่ไหม อ่า อ่าอ่า อ่า
จนกำลังไม่พอก็เลยต้องให้ธุรการเนี่ย
ตำรวจธุรการนายเนี้ยออกมาทำงานด้านสายตรวจด้วย อืม
ก็คงใช้จังหวะฉวยโอกาสตรงเนี้ย เอารถไป
แล้วก็มาร่วมกับเนี่ยผู้ชายคนนี้เป็นพักพวกนะฮะ
อีกคนนึงชื่อนายมานัดสุขสอง ในการก่อเหตุ
แต่มานัทนี่ไม่ใช่ตำรวจ ไม่ใช่ตำรวจ เป็น ชาวบ้าน คือเขาคน เดียว
อืม อีกคนนึงเนี่ยเป็นตำรวจแต่ไม่รู้จะมีพวกอะไรคนอื่นมากกว่านี้หรือเปล่า
ต้องรอขยายผลตอนนี้ก็ถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีไป
ส่วนตำรวจนายนี้ก็ให้ออกจากราชการไว้ก่อน
ตำรวจท่องเที่ยววันนี้ทางโฆษกตำรวจก็ออกมายกมือไหว้
กราบขอโทษประชาชนที่มันเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้น
ถึงขั้นต้องออกมาขอโทษ กันเลย นี่นี่เห็นไหมฮะ ฟังสักนิดได้ไหมฮะ เราจะทำให้ดีที่สุดแล้วก็เราจะ นำความเชื่อมั่นและความศรัทธาของพี่น้องประชาชนของนักท่องเที่ยวทั้งไทย
และต่างประเทศกลับมาให้เร็วที่สุดครับ
ถ้าเนื้อไหนร้ายก็โอกาสที่จะเป็นอันดีที่เราจะต้องกำจัดเนื้อร้ายนั้นออก
เพราะคำสั่งของท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติชัดเจนนะ
ว่าให้ถือเป็นโอกาสที่ดีเลยว่า
เห็นไหมฮะก็ต้องออกมาขอโทษเป็นเรื่องเป็นราว
แต่ตอนที่เขาไปอ้างเขาอ้างว่าเป็นชุดปฏิบัติการพิเศษของกรมการปกครองนะ
ก็เลยมีชุดของกรมการปกครองไปจับด้วย

ใช่แล้วเอารถตำรวจไปใช้ด้วยไง

ก็เขาคงเห็นเครื่องแบบเห็นรถอะไรเขาก็แบบ

ไม่รู้ว่าหน่วยไหนเป็นหน่วยไหนแต่เห็นรถตำรวจแล้วเขาก็แบบ

เฮ้ยไอ้สามปีเนี่ยผับเทคบาคาราโอเกะร้านอาหาร
มันกระทบอยู่แล้วแทบจะอยู่กันไม่ได้อยู่แล้ว
แล้วเหมือนแบบไปซ้ำเติมเขา

เพราะว่าเป็นเจ้าหน้าที่มาปุ๊บก็กลัวอยู่แล้วถูกต้องไหม
ภาษีโรงเรือนก็ต้องจ่ายภาษีทั่วไปก็ต้องจ่าย

แต่หลายคนเขาจะแบบ เขาก็จะกลัวใช่ไหม ไม่แต่ด้วย

แต่พ่อแม่พี่น้องนะกับตำรวจนะ
ยังไงก็พูดตรงนะยังให้ความเคารพอะ
ยังเชื่อยังเชื่ออยู่ยิ่งถ้าต่างจังหวัดนี่คือ
ก็เรียกนายอะหวัดดียกมือไหว้นายหวัดดีเลย
คือให้ความสำคัญตำรวจอย่างเงี้ยต้องอะ
คือจะลดจะลดความเชื่อถือหรือลดความความเคารพเนี่ยยาก
เพราะว่าแต่ไหนแต่ไรเนี่ยคือตำรวจใกล้ชิดประชาชนมาก

ลูกหลานดื้อเดี๋ยวตำรวจจับนะอย่างเงี้ยยังไงก็ยากอะค่ะ
ยังเคารพยังเชื่อยังเชื่อฟังนะ
ก็ว่ากันไปอย่างน้อยวันนี้ก็คือตำรวจทาง
ตำรวจท่องเที่ยวถึงตัดออกมาขอโทษประชาชนแล้วล่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้มันก็มีทั้งสวย
มันเหมือนแบบเป็นธรรมเนียมของประเทศไทยมาอยู่แล้ว
ที่แบบว่าแม้กระทั่งคุณชาติชาติก่อนมาเป็นผู้ว่าเขาบอก
เดี๋ยวเขาจะกำจัดสวยนะสวยตลาดสวยนู่นสวยนี่
เดี๋ยวเราก็ต้องดูผลงานของแต่ละคนว่าทำกันได้จริงหรือเปล่า
อีกสิ่งหนึ่ง วันก่อนน้ำมันลงสามบาทเมื่อวานเนาะ

มันน่าจะถึงทางลงทางลงเลยเราดูทองอะทองลงติดต่อกันสามสี่วันแล้ว
เขาบอกว่าทองนี้ลงแบบปั๊มเนี่ย
สามวันแล้วน้ำมันเองก็ลงติดต่อกันตอนเนี้ย
ถ้าสมมุติวันก่อนถ้าเราเล่าเนี่ยมันอยู่สิบดอลลาร์ต่อบาเรล

คือโอเคล่ะทิศทางน้ำมันค่อนข้างจะลงเหมือนกันนะครับ
แต่ก็พรุ่งนี้ อย่างที่บอก คนเราอะแม้ต่อให้มันลงอีกสิบบาทก็ยังแพง
มันให้ให้มันลงอีกสิบบาทเลยนะก็ยังแพง ราคาพรุ่งนี้ไหมอะ
ดูพรุ่งนี้ใช่ไหม เสียดายจังเลยไปเติมแล้วเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไป
ตั้งบาทห้าสิบแน่ อียี่สิบเหลือสามสิบ วันนี้มันมีนวัตกรรม
อะไรกันนักหนาไม่รู้ ซึ่งนวัตกรรมจริงนวัตกรรมปลอมคุณต้องดูดีดีด้วยนะครับ
วันนี้มีประเด็นร้อนที่โลกออนไลน์เขาพูดถึงกันเยอะเหลือเกิน
อืม สายรัด แปลกไหม เขาบอกคนขายเนี่ยเป็นไฮโซ ไฮโซทั้งนั้นเอะ
อะเดี๋ยวนี้ขายของต้องเป็นไฮโซเป็นไฮโซหญิงรายหนึ่งได้นำมามอบ
ให้กับดาราอาวุโสเพื่อไปร่วมโปรโมทรวมถึงอู่รถยนต์แล้วก็บริษัทต่าง
เนี่ยแน่นอนดาราก็ต้องถ่ายภาพเนาะ สำหรับคุณสมบัติเนี่ย ครับ
ของสายพลังงานประหยัดน้ำมันเนี่ยมีการระบุอย่างนี้หนึ่งแค่มีสายรัด
ประหยัดพลังงานเนี่ยที่สายคือไปรัดตรงสายส่งน้ำมันคุณภาคภูมิ
แล้วก็ไอ้ตรงมันก็คือจะส่งไปทางหัวฉีดถูกต้องไหม
สายส่งน้ำมันเนี่ยรัดหัวฉีดสายประหยัดพลังงานเนี่ย
จะแยกโมลิกุล เขาว่าอย่างนั้นเลยนะ สีนี่นี่สีฟ้าฟ้าสีฟ้าฟ้าเนี่ย
เนี่ยที่เขาพันกันเนี่ยมันจะแยกโมเลกุลแค่นี้เหรอ
ถูกเขาบอกแค่นี้ถ้าสมมุติมันทำได้จริงจะติดทั้งเครื่องเลยฮะ
อันนี้ประหยัด มันจะประหยัดเขาบอกมันจะแยกโมเลกุลน้ำมันเนี่ยให้เล็กลง
ทำให้การใช้น้ำมันเนี่ยลดลงเท่าไหร่คุณรู้ไหม เท่าไหร่ฮะ
สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ย
เอาไอ้เนี่ยเอาไอ้เนี่ยมารัดเอาไว้มาพันมารัด
แล้วเดี๋ยวมันจะไปแยกโมเลกุลเองไปแยกโมเลกุล
ซึ่งส่วนประกอบของสายรับประหยัดน้ำมันเนี่ยประกอบไปด้วยแร่กาฟินนะฮะ
ซึ่งมันจะมีพลังงานอีกแล้วควันตั้มอีกแล้ว
ควันตั้มเนี่ยอุ้ยมาก่อนใครนะเอาเหรียญควันตั้มมาแก้วควันตั้ม
นี่ไงแปะใหญ่เลยแก้ปวดแก้เมื่อย
เอาอีกแล้ว ควอนตัมมาอีกแล้ว พลังงานควอนตัมมาอีกแล้ว แร่หินลาวา นี่นะพลังงานควอนตัม
ยางซิลิโคนชนิดพิเศษโอ้โหปรากฏแน่นอนเรื่องนี้เมื่อมันเป็นโลกออนไลน์
มีการพูดถึงกันเยอะแหมมีแร่กาฟินมีพลังงานควันตรงควันตั้มมาเนี่ย
อาจารย์เจษฎาเด่นดวงบริพันธ์นะฮะหรืออาจารย์เจตเขาโพสต์ข้อความบอกว่า
นี่ขอเตือนนะครับอย่าไปซ้ำเติมอย่างแรกเนี่ยอย่าไปซ้ำเติมผู้ใช้ ใช้รถใช้น้ำมันเลย
หลงเชื่อนะโฆษณาหลอกขายอุปกรณ์ประหยัดน้ำมันเนี่ยในช่วงที่ราคาน้ำมันสูงขึ้นขนาดเนี้ย
ก็มีอุปกรณ์ที่อ้างว่าสามารถทำให้ยานพาหนะเนี่ยประหยัดพลังงานได้นะครับออกมาจำหน่ายกันเนี่ย
ซึ่งหลักแล้วเนี่ยมักจะแอบอ้างหลอกลวงหรือโฆษณาเกินจริง

แต่ด้วยการอ้างเนี่ยผู้ชาย

เออความจริงเขามีคลิปใช่ไหมที่

ว่ามาบอกต่อกันนะครับ
ว่าอย่าเป็นอุปทานไปกันไปเองนะ

หนึ่งอย่างภาพโฆษณาของสินค้าเก่าเนี่ย
ที่พอจะหาเจอขายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แล้ว
อันเนี้ยอันเนี้ยเอาไปพันกับท่อในเครื่องยนต์แล้วอ้างว่าประหยัดน้ำมันได้เนี่ย

จริงแล้วเรื่องพวกนี้มีการเตือนมาตั้งแต่ปี สองพันห้า
ปตทเองเขาเคยออกมาเตือนผู้บริโภคครับว่า
ระวังนะเข้าใจว่าตอนนี้น้ำมันมันแพง
ทุกคนลำบากหมดต่อให้คุณรวยคุณจนยังไงลำบากหมด
แต่ปรากฏว่าเขาบอกไอ้พวกนี้เดี๋ยวมันจะลำบากซ้ำซ้อนนะ
อุปกรณ์เสริมแล้วก็สารเคมีที่ช่วยประหยัดมัน
ไม่สามารถช่วยประหยัดน้ำมันได้จริงนะฮะ
เพียงแค่ผู้ผลิตเนี่ยอ้างสรรพคุณให้พวกเราหลงเชื่อกันไปเอง
ในอดีตเราย้อนกลับไปปี สองพัน
ก็เคยมีกรณีของสินค้าที่แอบอ้างประหยัดน้ำมันได้

เพราะมันดันผ่านการรับรองแนะนำโดย ตอนนั้นน่ะ

สถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยเนี่ย

คำแนะนำของสำหรับท่านที่ต้องใช้รถนะฮะประหยัด
น้ำมันจากปตทบอกคือ หนึ่ง เอากลับมาทำแบบปกติชนเลย ไม่เหยียบเบรกกระทันหัน หรือบ่อยเกินไอ้การเหยียบเบรกบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆนั่นน่ะ ห้ามเหยียบกระทันหันไม่ได้เลยแม่ปาดซ้ายปาดขวาบางทีก็ แต่เอาเงี้ยอาจารย์เจษฎาเข้าใจค่ะว่าไม่ได้ ในกรุงเทพเป็นไงก็ต้องเหยียบเบรกทั้ง
วันนะคะ ยิ่งเหยียบเบรกเยอะนั่นแหละมันยิ่งกินน้ำมันเยอะเขาว่าอย่างนั้นเลยขับ
รถด้วยความเร็วคงที่ไม่ช้าเกินไปทุกวันนี้ก็ช้าอยู่แล้วเนาะถ้ามันรถติดมันก็ช้า
ถ้าสมมุติมันเร็วเราก็ต้องเหยียบให้เต็มที่ถูกต้องไหมถ้ามันโล่งอะใครจะไม่เหยียบ

ไม่ใช่ตามความเป็นจริงในฐานะเป็นคนขับรถเองบ้างอะ
โอ้โหลองถนนโล่งสิบึ้นเลยจะต้องรีบไปทำงานให้ทันถูกต้องป่ะ
แต่เหยียบเบรกอะเนี่ยไม่ต้องอะไรก่อนเข้าไทยรัฐเนี่ยคุณเหยียบสู้ตายแล้วอะ

เขาบอกอย่างนี้ขับรถด้วยความเร็วคงที่ไม่ช้าเกินไป
แอนเด่นเนี่ยไม่ต้องเร็วเกินไป
ตอนนี้คุณต้องไปดูว่าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ้างหรือเปล่า

อันนี้บรรทุกของที่จะเป็นเนี่ยได้ยินมาเยอะ
เพราะคนไทยเป็นคนบ้าชอบใส่ของเยอะ

เดี๋ยวใส่ของเยอะนี่บ้าเหรอ?
เพราะคนไทยชอบอะไรยัดใส่หลังรถทุก

ซึ่งเขาบอกว่าถ้าอย่างนี้ถ้าสมมุติเราทำได้แค่นี้

ถ้าคุณจะทำหรือทำได้

ก็เลยเขาถามว่าอ้าวแล้วเอางบประมาณมาจากไหน
เนื่องจากว่าทางกรทมเขาใช้แค่หกพันบาทนะ ถูกปะ
คลองเมืองแดงใบเล่

เยอะเหลือเกินแต่ เขาน่าจะเอาหนังที่แม่เล่นน้องหอแต่แต่ไตโหงแล้วมันออกบ้างเนาะ ถ่ายที่ ไม่เอาไม่เอาไม่ แต่เราว่ามานะต้องเอา

ให้ฉันเป็นพิธีกรดีแบบไม่ต้องมี ตาบาปใน ชีวิตเยอะคน ชอบ

บอกอาจารย์ชาติชาติเพิ่มอีกเรื่องหนึ่งได้ไหม ไม่ต้อง เรื่องอะไรครับ
ไม่เอาอายเขาอย่าไปทำอย่างนั้น
พี่อุ๋ยโตมากับเรื่องอะไรคะอย่างหนังกลางแปลงถ้าเคยดู สองสี่เก้า
นางนาคของทรายเจริญปุระใช่ไหมใช่ นางนาค
รู้สึกจะมีในโปรแกรมด้วยหรือเปล่าหนังนะ มี มี
มีอยู่แต่ไม่รู้ว่านางนาคอันนี้จะเป็นตั้งแต่รุ่นโบราณหรือเปล่า
ซึ่งจริงแล้วหนังทั้งหมดเนี่ยเขาไปขอจากหอศิลป์ที่
หอภาพยนตร์ หอภาพยนตร์แห่งชาติใช่ไหมล่ะมาช่วยกันสนับสนุนกัน
เดี๋ยวกลับมาอย่าให้คุณอยู่อีกขออีกสิบนาทีได้ไหม ได้ครับ
ได้ครับได้ครับ ได้ครับ เขาจะได้ปล่อยคุณไป ไทยรัฐนิวโชว์ โอเค
ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน
โอเคก่อนที่จะไปที่อื่นเนาะไปพยากรณ์อากาศกันนิดนึงก่อนนะคะเดี๋ยวจะลืมนะคะ
กรมอุตุนิยมวิทยานะคะก็ระบุว่า

กรกฎาคมนี้นะคะมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยเราเนี่ยนะคะ
จะมีกำลังแรงขึ้นประกอบกับช่วงวันที่ สิบถึงสิบสี่ กรกฎาคมนะคะ
ก็จะมีร่องมรสุมเคลื่อนมาพาดผ่านทางภาคเหนือนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะคะ
แล้วก็เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำที่กำลังแรง
ขอให้ประชาชนกว่า สี่สิบ จังหวัดระวังน้ำป่าไหลหลากด้วยนะคะ
สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันแล้วก็อ่าวไทยตอนบนเนี่ย
ก็จะมีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรนะคะ
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองคลื่นก็จะสูงขึ้นมาอีกประมาณสองเมตร
เขาขอให้ชาวเรือเนี่ยออกเดินเรือด้วยความระมัดระวังนะคะ
บริเวณที่มีฝนฟ้าขนองนะก็ชาวเรือเขาก็รู้ล่ะ
แต่ห่วงว่านักท่องเที่ยวชาวเรือส่วนใหญ่ท่านรู้ว่า

แมทฟุตบอลเนี่ยฝนตกนะ ถ้าตกมาก็ โอ้โห ก็หนักอยู่

ถึงเมื่อคืนห้าทุ่มโอ้โหแล้วคนไปรอแฟนคลับไปรอที่สนามบิน
ชอบพี่อุ๋ยตรงติดตามแจ็คสันหวัง
แต่คนไปรอเยอะจริงนะคนไปรอเยอะจริงเขาจะมีแฟนคลับของ
ลองแต่งตัวแบบนี้นะ โอ้โหดูนี่เสียงกรี๊ด เห็นไหม นี่สวัสดีด้วย
น่ารัก น่ารัก ซึ่งเขาบอกว่าโอ้โห
คนไปรอเยอะมากเลยเยอะมากจริงจริงนี่นี่อันนี้จากด้านบน
เขาบอกด้านนอกยิ่งเยอะ ใช่ กางเกงสวยอะเนอะ
ก็จะมาเปิดมินิคอนเสิร์ต เขาไหว้ ในแมทแดงเดือด ชื่นใจ
ซึ่งรู้สึกจะได้อยู่ยาวเลยด้วยเหมือนกัน นี่นี่พี่วินิต
คุณวินิต ผู้จัดแบบนี้ก็ไปรับ
โล่งมากเลยนะ คุณอุ๋ยค่ะเข้ามากี่โมง
เมื่อคืนมาถึงห้าทุ่ม โอ้โหคนยังเยอะอยู่เลยนะฮะ
อยู่ถึงวันที่สิบสี่มั้ง เขา friendly เนอะ ขึ้นเสียงเลยจ้ะ นี่
ดูข้างบนสิ โอ้โหดูสิคุณดูสิคุณต้องดูข้างนอก
คุณดูสิ เห็นภาพแล้วค่ะเมื่อวานนี้
เมื่อวานนั่งไถทวิตเตอร์ดู อุ้ยชื่นใจ ตามไปส่งถึงรถนะ
อืม อุ้ย ดูสิ อุ้ยดู
คุณคนรักเยอะมาก
แต่พรุ่งนี้แมนยูมาถึงนี่เขาจะไปลงดอนเมืองนะ
อ๋อเหรอฮะเขาเป็น private jet ใช่
ดูสิเต็มหมดอย่างนั้นนะคุณ ก็ลงดอนเมือง
คุณลองคิดนะว่าแฟนที่มารอเนี่ยมาตั้งแต่กี่โมง

พี่อุ๋ยคะหนูอยากได้ความรู้เพิ่มสมมุติว่าถ้าเกิดหนูอยากเชิญเขามาเตะที่บ้านหนูอบตเนี่ย

เขาบอกมีสปอนเซอร์ตวงสี่ร้อยห้าร้อยล้านนะ

อย่างเดียวถูกต้องไหมยังไม่รวมค่าเดินทงเดินทาง
เพราะฉะนั้นแมทนี้ลองคิดดูว่า
ถ้าเฉลี่ยทีมละสามร้อยสามร้อยกว่าล้านเนี่ย

ที่พาทั้งสองทีมมาเตะนี่ก็ปลาเข้าไปหกเจ็ดร้อยล้านแล้ว

ค่าสนงสนามค่าจัดการค่าดำเนินการนี่มี
ค่าบัตรถึงต้องเท่าไหร่ล่ะสองหมื่นห้าสองหมื่น หมื่นห้าห้าพัน

ดูทางมือถือทางแอปพลิเคชันอะไรพวกนี้อีก
แต่ถ้าตอนมาถึงจริงนะ
คงเป็นความทรงจำที่ อลังการมากอะ

เต็มอยู่แล้วเพราะว่าขณะที่สนามบินเมื่อกี้
ว่าออกมาหรือยังเพราะว่าเขาว่าประมาณหนึ่งทุ่ม
จะมีการแถลงที่พารากอนนะคะ

แจ็คสันหวังนานมาทีต้องดูแจ็คสันหวัง

เอาอย่างนี้เดี๋ยวเราไปอีกหนึ่งข่าวก่อน

วางขายวันแรกทั่วโลกแล้วหน่อย ถ้าเป็นของกองเชียร์ทั่วไปมันจะ สองพัน กว่าแต่ถ้าเขาเป็นแบบนักฟุต ตัวตัวเท่าไหร่นะพี่ตัวเท่าไหร่นะ
บอลใส่นะที่แข่งในสนามเลยมันจะเป็นผ้าอีกแบบนึงมันจะอะไรพวกเนี้ยมันก็จะแพงขึ้นไปอีก อืม แล้วทำไมพี่ถึงรักเขาพี่เอาถามจริงครับ พี่ไม่ท้อใจบ้างเหรอคะ มันดูตั้งแต่แรกเชียร์มาตั้งแต่เด็กๆ
เราเคยผ่านความสำเร็จในยุครุ่งเรืองมา

ตอนเราเป็นเด็กแล้วแมนยูแบบโอ้โหพีคได้แชมป์เยอะ

ก็เชียร์เขาก็เชียร์เชียร์แบบรอเวลา

เทียมไม่เป็นแต่อย่างแรกก่อนจะไปสักนิดนึงนะฮะ
ถ้าสมมุติจะพูดถึงเครือข่ายมือถือ
ที่อยู่คู่กับคนไทยมายาวนานจริงแล้วเนี่ยนะครับ
ได้มีโอกาสลุ้นทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาททุกเดือนและทุกเจนด้วยนะ

นี่นะคะซึ่งรางวัลนะคะก็จะเป็นทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาททุกเดือน
เดือนละหนึ่งรางวัลนะคะรวมทั้งสิ้นก็ห้ารางวัลรวมมูลค่าห้าล้านบาท
ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนายนไปจนถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน

กลุ่มลูกค้าวัยทีนอายุไม่เกินยี่สิบสองปีนะคะ
ตั้งแต่วันที่ สามสิบ มิถุนาถึง ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้ค่ะ
แน่นอนคุณดูนะแต่ละเจนแต่ละเจนเมื่อกี้เราดูรูปเมื่อกี้เนี่ยเออ เราอยู่ในเจนไหนวะ ใช่
เราไม่ใช่ยี่สิบสองปี ไม่ใช่ยี่สิบสองแต่

สำหรับใครที่เลยวัยทีน

อย่างมะดำเนี่ยเลยวัยทีนคุณไม่ต้องเสียใจฮะ
อย่างที่เขาบอกเขาอาจจะลุ้นกันทุกเจนเนี่ย

รีบชวนเพื่อนมาเป็นครอบครัวเดียวกัน
แล้วร่วมรุ้นทองไม่ใช่หลักแสนนะฮะ
ร่วมรุ้นทองหลักล้านไปด้วยกันเลยฮะ

เขาจะมีอะไรไหลมาเรื่อยค่ะของดีทั้งนั้น

เอาเด็กเขาก็จะมีการโหลดอีกแบบนึง
อย่างพวกเราเจนที่แบบว่าเลยทีนมาแล้วเนี่ย

พักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาฮะ
วันนี้พี่น้องชาววงการบันเทิงหลายคนนะฮะ
แห่แสดงความยินดีกับเวียสุกลวัฒน์คุณก็เคยร่วมงานเขานะ
เคยใช่ไหม นี่ไงเราเคยเล่นเป็นผู้บ่าวอินดี้ นิสัยดีวินัยดี
เวียสุโกลวัฒน์วันนี้ก็จดทะเบียนสมรสเป็นแบบถูกต้องตามกฎหมายเรียบร้อยแล้ว
โดยอินสตาแกรมของเวียเนี่ยก็ได้โพสต์ภาพคู่กับแฟนสาวพร้อมแคปชั่นว่า สิบจุดสี่เก้า
เวียพี่ครับทำไมให้มาหลายใบจังผมเอ่ยถามพี่เจ้าที่
นะฮะเสร็จแล้วผมเชื่อแล้วว่าแต่งงานครั้งนี้จริงแล้วล่ะอะไรอย่างนี้

ก็คือเหมือนคนที่เป็นพยานรักน่าจะเป็นคุณคุณก้าวกับคุณวิกกี้เนี่ย
ที่คุณวิกกี้คือคุณแฟนใช่ไหมคะคุณก้าวน่าจะเป็นเหมือนเพื่อนที่สนิทที่ไปเป็นพยานรักด้วย
เขาบอกย้อนกลับไปตอนเก้าโมงสิบเก้านาทีน้องครับจดทะเบียนต้องมีพยานด้วยนะครับสองคน
ผมนี่คิดเลยว่าใครอยู่แถวนี้บ้างพี่ตั๊กห่างไปสามกิโลไอ้ก้าวบ้านอยู่ถัดไปไม่กี่ซอยฮัลโหลสวัสดีครับ
เรียนเชิญมาเป็นพยานให้ผมกับวิกกี้หน่อยขอบคุณวิกกี้ที่รักพี่ตั๊กไอ้ก้าวขอบคุณวันดีๆที่สนุกสนานสนุกมาก
และเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและรอยยิ้มจากพี่เจ้าหน้าที่น่ารักมากเลยครับ
ฉลองเนอะฉลองมงคลสมรสนะคะ

แม่ก็อยู่มาหลายคนแหละแม่เห็นเยอะแล้วแม่อายุปูนนี้แล้วแม่ ทุกคนอะ

อายุเยอะนะแม่แต่ส่วนมากแม่ก็คนเชิญแม่ทุกงานนะ
แต่แม่จะไปไม่ไปก็แต่ แล้วก็ใส่ซอง
แต่หนูชอบตรงโซโลแกนของแม่แม่ว่าวันที่เขามีความสุข
ก็ไม่มีฉันก็ได้ไม่เป็นไรแต่วันที่แบบแม่ชอบไปงานศพ

ซองหนาเพราะลืมเอาข้างในออกด้วย แบงค์ยี่สิบ

คุณไอแอนกับเจมส์จิ อืมเขาออกกำลัง

เยอะก็ออกกำลังกายจนบางที
ร่างกายก็เดอะบ้างแม่กระดุงกระดูก

เขาออกกำลังจนขาดไม่ได้แล้วกลายเป็นเรื่องต้องทำแล้ว
ทีนี้ก็ออกกำลังกายไปมาเจมส์จิมาแกล้งเขาก่อน
คือเรื่องของเรื่องคือแกล้งกันไปแกล้งกันมา
แล้วทีนี้เนี่ยพอนางออกกำลังกายดูท่านะดูเจมส์จินะ
นี่ขัดขาแล้วปีนขึ้นไป
หนูอยากให้แม่เป็นแอนทองผสมอยากให้เจมส์จีมาขึ้นแบบแม่แบบนี้บ้าง

นี่แล้วก็แอนแอนเอาคืนทำคืนทำยังไง

นี่ อ๋อนางอยู่คอนโดเดียวกันเหรอเธอ
ไม่เขานัดกันออกกำลังกายเขากลายเป็นแก๊งออกกำลังกายด้วยกัน

เพราะว่าคือพี่แอนเขาชอบให้พระเอกทุกคนที่เล่นกับเขาหรือ
แม้แต่ที่จะเป็นพระเอกในในงานของเขาเนี่ยต้องออกกำลังกำลังแข็งแรง

ใช่ น่ะหมากคายคิมอย่างเงี้ย

จนแบบจนล่าสุดน้องอีกคนนึงที่ที่จะได้เดี๋ยวน้อง

เออ แหมไม่ดุสิ เออไม่ดุ
แต่อันนี้นิ่งไม่ดุแต่กลัวเด็กกลัวแล้วก็
นี่ไงแม่ต้องใช้มุกเดียวกับพี่แอดแหละชวนเด็กมาออกกำลังกายแล้วให้เขาขึ้นห้างนี่แม่
เดี๋ยวเจอเชิญแจ็คแฟนฉันหนึ่งบุ๊กโกะ

โอ้ฉันชอบน้องไอซ์พานุวัฒน์ฉันนั่งดูตั้งแต่ผมยาวๆอะ
เออเดี๋ยวนี้ผมสั้นเดี๋ยวรอเรื่องเก็บแผ่นดินเนี่ยเขามาละ เนาะแม่อะ อืม

เอานะฮะเดี๋ยวกลับมาฮะ ไปต่างประเทศนิดนึงแม่อัปเดตดาราต่าง ประเทศเนาะหล่อมากเลย อะ แบรดพิตต์เป็นอะไรแบรดพิตต์สุดหล่อ สุด หล่อเขาบอกว่าชาวเน็ตก็ตกใจนะคะเพราะว่าเขาป่วยนะป่วยเป็นโรคที่แปลกมาก
เป็นโรคที่จำหน้าคนไม่ได้ คือถ้าเจอเจอแองจี้เจอเจอเราเจอพี่ผัดเนี่ยเขาก็จำไม่ได้ว่าใคร แล้วทีนี้เขาก็กลัวว่ามันจะรุน
รงถึงขนาดจำหน้าคนในครอบครัวไม่ได้ด้วยโรคนี้นี่นะคะก็
จำได้นะอุ้ยตาย
เขาบอกอีกโรคที่น่ากลัวคืออะไรรู้ป่ะที่เราลืมไปแล้ว

ให้เราระวังเรื่องย้ำคิดย้ำทำด้วยนะ

ซึ่งแบบว่ามันก็มีหลายอย่างเหมือนกัน

คือเขาก็เป็นพี่พี่หน่องเจี๊ยบใช่เพราะเขาบอกว่าสุดท้ายคือแม่
กับลูกแล้วแบบแม่คือคนที่ดูแลที่สุดดีที่สุด ก็สลับกันเอาอย่างเช่นว่าเวลาลงไปซื้อของเนี่ย พี่ชมก็จะอยู่ในรถแล้วก็ให้พี่หนองเจี๊ยบไปลงไปซื้อของ โดยเฉพาะลูกสาว
จะต้องส่งไปโรงเรียนก่อนก็จะมีเวลาพักแป๊บหนึ่งที่ต้องให้นมแล้วก็
น้ำนมนางอะลดลงไปนิดนึงเวลาแบบเวลานางบีบไว้ให้เก็บให้ลูก

กลายแบบตุ๊กตาน้อยของพ่อของแม่เขาเลยเนอะ
แต่ผมดกมากผมดกนี่นี่นี่แม่นี่วันนี้ชุดโอกูตูมากจากฝรั่งเศสเลยวันนี้
ปารีแฟชั่นวีค อืมดูสินางก็ต้องแบบมีคนนู้นคนนี้ซื้อเสื้อผ้าให้เด็กน้อยเนาะ
อัลบั้มเปิดตัวอันดับหนึ่งแล้วก็ขายได้มากกว่าเจ็ดแสนชุดในสัปดาห์แรกเนี่ย
มีคนเข้าชมกว่า เจ็ดสิบสามจุดหก ล้านครั้ง นอกจากความสามารถรอบตัวแล้วเนี่ย
เอาอยู่หมดเลยจริงนะ มีหลายลุคน้องแต่งลุคล่าสุดเวลาไปบูการีอะไรเงี้ยสวยมาก
มันคือ inner นะ inner ที่เขาส่งออกมาเนี่ยใส่อะไรแล้วอยากให้เป็นแบบไหนเนาะ
น้องฝึกมาอย่างดี หลายลุกมาก กลายเป็นแบบเด็กน้องเด็กน้อยแบบเด็กที่มีแบบ
ใส่อะไรก็ขายได้หมด ใส่อะไรก็ขายเพราะเขาถูกฝึกเรื่อง inner มาเยอะนะ นะฮะ
เอาละวันจันทร์เรากลับมาเจอกันใหม่นะครับกับข่าวใส่ไข่ก่อนเคารพธงชาติวันนี้ไปกันก่อนเนาะสวัสดี ค่ะ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย